ส่วนเหตุการณ์นี้เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครนายกค่ะ
แล้วก็เป็นเรื่องเศร้าเพราะว่าคนที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นเด็ก
เด็กผู้ชายอายุแค่สี่ขวบเองนะคะครับ
คือเด็กเขายืนอยู่ริมถนน แล้วรถกระบะพุ่งมาชนแบบจนร่างเด็กกระเด็นไปอะ
แล้วก็เหตุการณ์เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาพี่สาวอายุสิบสองปี
พี่สาวยังช็อกอยู่เลยนะคะบนถนนคลองสิบห้าค่ะ
อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกเด็กชายชายานนท์ผลจัดหรือน้องฮาเวีย
อายุสี่ขวบเองนะคะ ถูกรถกระบะพุ่งชนเสียชีวิตคาที่เลย
สภาพศพคือศีรษะแตกใบหน้ายุบเลือดไหลนองพื้นค่ะ
กับพี่สาวยืนร้องไห้แล้วก็ช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา
คนขับรถกระบะคือนายสมานมีกุลอายุห้าสิบสามปีก็ไม่ได้หนีไปไหนนะคะ
คนนี้ค่ะยืนรอให้การกับตำรวจอยู่เขาบอกว่าเขาไม่เห็นเด็ก
นี่นะคะนายสมานเขาขับกระบะเชฟโรเลสสี่ประตูสีขาว
แต่สภาพรถกระบะก็คือไฟหน้ากันชนบางโครนด้านซ้ายเนี่ยแตกเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี่คือสภาพรถที่พุ่งไปชนเด็ก
คุณระวีการแก้ววิจิตนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะ
จุดที่เกิดเหตุเป็นเขตชุมชนก็จริงแต่ไฟค่อนข้างมืด
แล้วก็ไม่มีกล้องวงจรปิดโอ้โหวันนี้ลงพื้นที่ไปคราบเลือดยังอยู่บนถนนอยู่เลยนะคะ
ครับแม่ของน้องฮาเวียนางสาวกฎชกรผลจัดอายุสี่สิบหกปี
บอกว่าปกติทุกวันช่วงเย็นจะพาลูกไปวิ่งออกกำลังกาย
เมื่อวานนี้แม่ขี่รถจักรยานยนต์ค่ะก็พาน้องฮาเวีย กับลูกชายของเพื่อนบ้าน
อายุใกล้กันอะสามสี่ขวบ ซ้อนจักรยานยนต์กันไปไปกันสามคน
พอไปถึงจุดเกิดเหตุนะคะเธอก็เลี้ยวรถไปจอดในซอยทางแยกฝั่งซ้าย
เพราะว่าลูกสาวอายุสิบสองค่ะพี่สาวของน้องฮาเวียขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังมา
พอจอดปุ๊บ พอลูกสาวจอด เอาขาตั้งลงจอดรถเนี่ย
เนี่ยค่ะลูกชายกับเพื่อนอายุเท่ากัน
สามสี่ขวบจูงมือกันไป จูงมือกันจะไปซื้อขนมที่ร้านขายของชำฝั่งตรงกันข้าม
จังหวะนั้นนะคะน้องฮาเวียวัยสี่ขวบอะนะ
เดินอ้อมผ่านหน้ารถจักรยานยนต์ของพี่สาวตัวเองอายุสิบสองอะนะ
เพื่อที่จะขึ้นรถ ยืนอยู่ริมถนนยืนยันว่ายืนอยู่หลังเส้นขาวนะคะ
ไม่ได้ยืนกลางถนนยืนหลังเส้นแบบนี้
เขาก็ยืนกำลังจะขึ้นรถกันอยู่รถกระบะพุ่งมาคือขับมาเร็ว
เสยชนร่างน้องฮาเวียเนี่ยกระเด็นไปเมตรหนึ่ง
แล้วมันเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาพี่สาวของน้องฮาเวีย
พี่สาวอายุสิบสองคือต่อหน้าต่อตาเลย
แล้วคุณผู้ชมคะคือน้องฮาเวียที่ถูกรถชนเนี่ยนะ
อีกสี่วันคือวันที่เก้าเมษายนเป็นวันเกิดน้อง
ครบแบบสี่ขวบเต็ม นี่ค่ะแล้วมาเกิดเหตุสลดซะก่อน
ทุกคนยืนยันว่าน้องไม่ได้ไปวิ่งเล่นอยู่กลางถนน
คือน้องเขายืนอยู่หลังเส้นขาวจริงแต่รถกระบะขับมาเร็ว
แล้วก็พุ่งแบบเสยชนเลยอะค่ะ
แต่เราก็ไม่ได้แก้ใจเพราะเห็นมองเห็นว่าพี่เขาจอดอยู่กับน้องเขาแล้ว
พี่เขายืนยันว่าน้องยังอยู่ในเส้นขาวไม่ออกเส้นขาวเลยเพราะก็เห็นตามตาเลย
แล้วเนี่ยน้องพี่สาวเขาเนี่ยสติหลุดไปเลยอะ
ไม่ฟังใครกันนะร้องโวยวายโวยวาย
น้องเดินมาหาหนูจะมาขึ้นรถด้วย
พอหนูตั้งขายันลงน้องก็ไอ้นี่เลยชน

พอเวลารถเขาไปตรงนู้นน้องก็ตกลงมา
กพื้นเพื่อนบอกตอนที่หนูเข้าค่ายเพื่อนบอกว่า มีคนมานอนด้วยอะเพื่อนมันก็หนีหนูไปนอนฝั่งนู้น หนูก็ตื่นมาตอนตีอะไรไม่รู้หนูก็ย้ายไป
พี่สาวของน้องที่เสียชีวิตคือยังช็อกมากนะเหตุการณ์
มันแบบต่อหน้าต่อตาเลยอะชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าแถวเนี้ยค่ะ
ตอนเย็นเย็นคนไปออกกำลังกายกันบ่อยนะตอนแรกเนี่ย
เมื่อวานที่เกิดเหตุตอนเย็นใช่ไหมคะได้ยินเสียงดัง
ก็ไม่คิดหรอกว่าจะเป็นเหตุการณ์รถมาชนเด็กจนเสียชีวิต
ส่วนเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่มกระตันยูจุดสพอำเภอองครักษ์ก็บอกว่า
พอไปถึงจุดเกิดเหตุนะคะคือสภาพร่างกายของน้องฮาเวียที่ถูกรถชนอะนะ
ไม่สามารถที่จะประถมพยาบาลได้แล้วอะคือเสียชีวิตณจุดเกิดเหตุเลยอะค่ะ
คือกระโหลกเนี่ยฐานกระโหลกเนี่ยยุบหมดเลยคือกดลงไปเนี่ยคือยุบเลยฮะ
แล้วก็มีแผลตรง น่าจะเป็นทางด้านซ้ายตรงบริเวณตรงเข่าช่วงเข่า
ตรงนั้นเป็นแผลลึกก็เกือบขาดเหมือนกันนะครับ
แล้วก็ บริเวณลำตัวน้องเนี่ย เป็นรอยคล้ายกับเป็นรอยขูดกับถนนนะฮะ
ช่วงตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นมาคือเหมือนเป็นรอยลากอะฮะ
อยากให้นำสัญญาณไฟอะไรก็ได้มาติดทำเป็นสัญญาณบอกเนื่องจากตรงแยกตรงนี้ไม่มีสัญญาณอะไรเลย
บางทีผมถ้ารถมาทางตรงเนี่ยเขาไม่รู้ว่าทางแยกยังไง
คือคนไม่ชินเส้นทางเนี่ยก็อาจจะพุ่งตรงได้อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้
ยินแต่เสียงปึ้งปึ้งแล้วก็ไปอีกพอรถมันเลยเลยไปแล้วก็เห็นเด็กมันนอนอยู่อะ รถน่ะมันก็เร็วค่ะเรื่องจริงๆอะเขาก็มาเร็ว อ่าเขาก็มาเร็วอยู่

ทีมข่าวก็ติดต่อไปที่คนขับกระบะที่เป็นคนขับชนน้องอะนะคะ
นายสมานมีกุลเขาบอกว่าเขาก็ถูกตำรวจเรียกไปสอบปากคำแล้วคนนี้นะคะ
ก่อนเกิดเหตุเขาขับรถมาดูสวนปลูกผักอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไปสองกิโล
กำลังขับรถกลับบ้านที่คลองแปดมาถึงจุดเกิดเหตุมองไม่เห็นเด็กจริง
เขายืนยันแบบนี้ก็เลยพุ่งชนไปเต็มเต็มเลยยืนยันว่าจะรับผิดชอบทุกอย่างค่ะ
เหมือนกับเขายืนยืนยืนออกกำลังกายอะไรกันตรงนั้นที่เขาบอกกันนะ เหมือนเด็กครับ เหมือนเด็กหันตัวจะจะออกถนนเนี่ย อ๋อค่ะ
ประมาณเห็นแว๊บแค่นั้นนะ แล้วก็ แล้วมันก็ตุ่มไปแล้วมองกระจกก็เห็นว่าแล้วก็ลงมาก็เห็นว่าน่า ค่ะ
น่าจะชนเด็กอะไรก็ร้องเจี๊ยเจ้ากันตรงนั้นอะ แต่เราก็ไม่กล้า
ไปที่ที่ตรงตรงหน้าตรง ตรงที่เกิดเหตุใช่ไหมเดี๋ยวว่าเขาเสียใจอะไรกันอยู่โอ้โหใครจะอยากให้เกิดอะผม รู้สึกไม่ดีเลยอะ เหมือนก็คิดถึงหัวอกเขาหัวอกเราอะนะ ก็เลยว่าเราไม่ไม่ไม่ไม่ขอพูดอะไรเยอะดีกว่าค่ะ ค่ะอืม
ตำรวจก็ดำเนินคดีนะคะตำรวจสพองครักษ์แจ้งข้อหานายสมาน
ขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ส่วนเรื่องการเยียวยาครอบครัวของน้องที่เสียชีวิต
ก็จะต้องมีการนัดเจรจากัน
หลังจากจัดการเรื่องเอกสารทางราชการอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะ